คุณผู้ชมคะเปิดภาพบรรยากาศมาวันแรก
วันนี้นะคะก็เป็นประการประมวลภาพของพี่โอวรุษนะคะ
ติดตามกันมาตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับอาการป่วยของพี่โอวรุษ
ซึ่งเมื่อช่วงเย็นของวันนี้ค่ะพี่นีโนเมธานีเพื่อนสนิท
ก็ได้เดินทางไปถึงโรงพยาบาลหางดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ได้รุดเข้าไปเยี่ยมด้านในทันที
ทีมแพทย์ได้มีการเปลี่ยนการรักษาซึ่งเป็นตัวยาที่ดีที่สุด
เรื่องต้นจะไม่มีการย้ายเข้ามาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพอย่างแน่นอนนะคะ
โดยตอนนี้ทั้งพี่โน่พี่ตั้มสมประสงค์พี่ปิงปองยังอยู่ด้วยกัน

แต่ที่แน่วันนี้ไม่มีแถลงข่าวอย่างแน่นอน
คือเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเราได้รับรายงานมาว่าจะมีการแถลงข่าวช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมง
แต่ว่าก็ไม่มีการแถลงข่าวแต่อย่างใดนะคะ
และเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมานี้เอง
อัปเดตว่าตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังช่วยกันอยู่

ยืนยันถึงตอนนี้ว่าโอยังมีชีวิตอยู่

ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้โอและครอบครัว
ขอบคุณทุกสื่อที่ส่งกำลังใจให้โอครับ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้เจอกับผู้ใหญ่บ้านหางดง

รวมถึงชื่นชมความน่ารักของอดีตพระเอกดังอีกด้วยค่ะ
ถือว่าเขาเป็นลูกบ้านที่ดีไม่ได้มีความเป็นดาราหรือ
มาอยู่ในหมู่บ้านก็คือใช้ชีวิตปก
ติครับถ้าผมผมไม่ใช่หมอเนอะแต่ว่าผม
ดูแล้วก็อาการทรงตัวครอบครัว ลูก
บ้านคนในหมู่บ้านก็สอบถามเป็นประจำ

ถึงแม้พี่โอจะต้องสู้กับโรคร้าย
ต้องสู้อะ ก็ถือว่าเขาเป็นลูกบ้านที่ดี นี่ก็เป็นการยืนยันจากผู้ใหญ่บ้านนะคะว่าพี่โอเนี่ยอาการยังคง
ทรงอยู่นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเองก็สามารถ
ส่งไลน์มาให้กำลังใจได้คือถ้าเมื่อ

เราก็เคยได้ไปหาพี่โอวรุธที่
นะตอนนั้นพี่โอเองเนี่ยออกมาประกาศว่า

สีหน้าสีตาแจ่มใสขึ้นด้วยนะ

อนนี้เองที่พี่นีโน่ออกมาบอกว่าเดี๋ยวพี่โอเนี่ยจะกลับหวนคืน

กับพี่นีโน่ด้วยนะคะแล้วเมื่อวาน

ข่าวที่น่าตกใจว่าพี่โอเนี่ยจู่ก็ฟุบลงไปหมด
สติไปนะคะแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบข่าว
ดีว่าตอนนี้เนี่ยมีอาการไตวายด้วยนะคะแล้วก็
ยังอยู่ในห้องไอซียูแล้วก็ห้ามตอนนี้ดาราหรือว่าใคร